คู่นี้เขาบอกว่าหลายคนจับตามองว่า
เคยกิ๊กกักกิ๊กกักกันแล้วจะไปต่อรอดกันหรือไม่
ล่าสุดนะครับผมความคืบหน้าของ
ปุ่น โดยไม่มีวี่แววของหนุ่มกึ้งนะจะตามมาแจมเหมือนเคยงานนี้ก็เลยถูกจับตามองว่าน่าจะหมดโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้ว

แล้วแม่เขาเนี่ยไม่ธรรมดานะ แม่กึ้ง อ๋ อ อืม

โอเคอันนี้เข้าใจได้ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ

นี่นี่พูดเหมือนน้องสาวแม่กึ้งเลยนะฮะ

โอ้โห
คือจะเป็นสะใภ้บ้านนี้ต้องมีอะไร หนึ่งชอบพี่ม้า

ไม่ได้เลยนะ เมาอยากแม่เขาแม่

อาจจะเป๊ะนิดนึง ทั้งทั้งกาแฟทั้งซอยสาแลโอ้โห

จะมาชำรุดมาจะมาเลย